ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

เกมต่อชีวิต

ความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับทุกหยาดเหงื่อที่โซมกาย
ไม่ว่าจะต้องเหนื่อยสักเพียงใด

ก็จะขอสู้จนลมหายใจสุดท้าย

ทุกวันนี้ฉันก็มีภาระดูแลคนอยู่ห้าชีวิตจ้ะ
ต้องดูแลพ่อที่เป็นอัมพาต

เอิญ เอิญ เอิ

จะต้องดูแลแฟนกับลูกชายที่ป่วยเป็นโรคลมชัก

ฉันจะล้มไม่ได้เลยเด็ดขาด

จ้ะพ่อก็เดินไม่ค่อยไหวจ้ะพ่อต้องใช้สามขาเดินจ้ะ

ไปเข้าห้องน้ำก็ต้องคอยดู

อาบน้ำก็ต้องอาบให้จ้ะ

บางทีไปไม่ไหวก็ค่อยประยุงแกไป

ตรงนั้นเราก็ตาม

ฉันกับตาอึ่งอยู่ด้วยกันมาสามสิบปีแล้ว

แต่อึ่งก็อาการไม่ค่อยจะดีจ้ะ
มึนหัวบ่อยหน้ามืดบ่อย
ทำงานช่วยได้ก็ไม่เต็มที่
แต่ตาอึ่งก็ยังช่วยฉันจ้ะ
วันนั้นตะอึ่งขึ้นไปลื้อแบบจ้ะแล้วก็หน้ามืด
เขาก็บอกว่ารับเหล็กให้หน่อย

แต่รับไม่ได้ก็ตกลงมาจ้ะ

จังหวะที่ผมตกมาถ้าไม่มีถัง

ต้องมาเป็นภาระให้เมียเลี้ยงอีกครับ
ก็จะเป็นภาระหนักกว่าเก่าเข้าไปอีก
เพราะทุกวันนี้ก็เป็นภาระของเขาอยู่แล้ว

บอลก็ล้มใส่ กับข้าวจ้ะ

ก็บุญมีแค่ว่าถ้าลูกฟื้นก็คือฟื้น
ถ้าไม่ฟื้นก็ก็ไม่รู้จะทำยังไงจ้ะ
เวลาบอลป่วยบ่อยก็ การเรียนบอลไม่พอ

วันนั้นผมไปทำงานวันแรก
เขาใช้มัดลวดตั้งแต่เช้าเย็นเลยครับ
วันแรกที่ไปทำก็ยังพอไหวอยู่ครับ
แต่วันที่สองเกิดอาการอ้วกครับ

ผมก็เลยหยุดครึ่งวันแล้วตอนบ่ายผมก็มาทำใหม่ครับ

ก็มาช่วยทำงานก็สงสารลูกจ้ะ
ทุกวันนี้ก็เป็นห่วงอนาคตบอลจ้ะ
ถ้าแม่ไม่ไปด้วยก็ไม่มีใครจ้าง
แต่ละบอลก็เรียนไม่สูงด้วยจ้ะ
ก็กลัวบอลจะเป็นไรไปจ้ะ
ถ้าแม่ตายจากบนล่ะคะ

อีกคนนึงก็คือพยายามจะหาเงินเข้าบ้านก็คือแม่ค่ะ
แม่ก็จะพยายามหาฟืนมาเผาถ่านจ้ะ

ตามป่ามึงตามข้างบ้านข้างถนนก็ให้ก็เอา
ก็โค้นทิ้งก็เห็นก็เอามา
พอได้เผาพอได้กิน
ต้องทนช่วยลูกช่วยหลานไป
เรายังพอไปได้ก็ไป

อนาคตครอบครัวก็จะ ไม่มีอะไรจะกินนี่แหละ
ก็ทำไม่ไหวก็หยุดวันนึงหายเหนื่อยก็ไป
เวลาทำงานมากเหนื่อยแดดร้อนก็เป็นลมจ้ะ
คือว่าเราทำงานเราได้ตังค์เราเป็นห่วงครอบครัวอย่างเดียวจ้ะ
ก็เห็นแม่เหนื่อยก็อยากให้แม่เลิกทำงานครับ
แต่แม่เขาบอกว่าถ้าเลิกไปแล้วจะทำอะไรกิน
ผมก็กลัวเขาเหนื่อยแต่ไม่รู้จะทำยังไงได้อะพี่
แล้วก็อีกอย่างพ่อผมก็เป็นลมชักเหมือนผมด้วยครับ
ถ้าทำนั้นเหนื่อยมากผมก็กลัวเขาชักครับ
เวลาเห็นแม่เหนื่อยๆผมก็ไปนั่งเล่นกับแม่ไปแย่แม่
ให้แม่หัวเราะให้พ่อหัวเราะครับ
เวลาทุกข์ใจก็ได้บอลนี่แหละเล่าให้บอลฟัง
บางทีก็ร้องไห้กับบอลบอลก็ร้องไห้ด้วย
บอลเคยบอกว่า แม่ถ้าแม่เป็นไรไปแม่ตายหนูก็จะตายกับแม่ด้วยบอลบอก

ถ้ามีตังค์สักก้อนจะต่อพ่วงข้างมอเตอร์ไซค์ไปค้าขายตามตลาดนัดจ้ะ
จะได้เพิ่มช่วยกันอีกแรงจ้ะ
การเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวของแม่ลำไยจากจังหวัดกำแพงเพชร

ครับ ดูจากเรื่องราวชีวิตแล้ว
คุณผู้ชม ในบ้านหลังนี้นะพูดจริงว่า
ไม่มีใครแข็งแรงเลยสักคน ค่ะ รายได้หลักมาจากแม่ลำไยเลยนะครับ
ตอนนี้ จ้ะรายได้มาจากก่อสร้างจ้ะวันละสามร้อยจ้ะ
ตอนนี้ยังพอมีงานอยู่ไหมครับ ก็ไม่ทุกวันบางทีเขาสั่งหยุดก็ต้องหยุดของไม่เข้าก็เลยต้องหยุดค่ะ
แล้วถ้าไม่มีงานเงินไม่มีแล้วทำยังไงกันล่ะครับ
ถ้าไม่ได้ทำงานมีมันตกก็ไปหาเก็บมันตกจ้ะที่เขาถ่ายแล้วเขาเก็บไปแล้วก็ไปขอเก็บก้นไล่เขาจ้ะ
คือมันที่เขาไม่ใช้แล้วเขาไม่ได้ขายตรงนี้เจ้าของเขาก็ให้แม่
แล้วเราเก็บทีละได้เยอะไหมครับ ก็ได้ทีสองกระสอบปุ๋ยก็ได้สองร้อยร้อยนึงก็มาซื้อกับข้าวกินจ้ะ
แม่เคยไม่มีเงินติดบ้านเลยมีไหมครับ แล้วทำยังไงกันล่ะครับ มีจ้ะ ก็
กินข้าวกับพริกผงละลายเกลือจ้ะไม่มีน้ำปลาเอาเกลือใส่แล้วก็เอาน้ำใส่จ้ะ
นั่นหมายถึงว่าไม่ไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อน้ำปลาจ้ะ
กินอย่างนี้กันบ่อยไหมครับบ่อยเหมือนกันจ้ะ
แล้วเมื่อวันที่เห็นพ่อกับแม่กินข้าวละลายกับพริกเกลืออย่างนี้แม่ลำไยรู้สึกยังไงครับ
ก็เสียใจค่ะคือให้แม่หามาให้พ่อกับแม่กินไม่ได้
ลำพังแม่ลำไยเองนะผมเชื่อเลยว่าบางวันอาจจะกินไม่อิ่มท้องแน่
พอหันไปเห็นคนในครอบครัวให้พ่อกินก่อนกับแม่
กลัวพ่อกับแม่ไม่ได้กิน
แม่ลำไยเหนื่อยมากไหมครับเหนื่อยแต่ไม่ท้อแท้จ้ะ
อีกสี่ชีวิตที่เราต้องดูแลอยู่เราต้องสู้กับชีวิตต้องผ่านพ้นไปจ้ะ
แม่ลำไยเองตัวแม่ลำไยก่อนเลยมีโรคประจำตัวไหม
ก็บางครั้งก็เป็นลมก็เหงื่อมันออกตลอดเหนื่อยมาก

แต่ก็ลงมาพักกินยาลมก็หายก็ขึ้นไปทำงานต่อ
ก็ไม่ได้ตรวจก็ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรก็ไม่เคยหาหมอสักทีจ้ะ
หยุดมากเขาก็จะไม่เอาเรา ไม่สามารถหยุดได้จริงๆคุณผู้ชม
อึ่งครับจริงแล้วพ่อก็ไม่แข็งแรง ไม่แข็งแรงครับ
มีโรคประจำตัว เป็นโรคชักเหมือนลูกชายครับ
จริงแล้วพ่อมาตรวจแล้วอาการมันเป็นหนักมากที่สุดเนี่ย
ประมาณกี่ปีมาแล้วครับพ่อ ก็ประมาณสี่สิบถึงสี่สิบห้าจะห้าสิบปีครับ
อาการที่มันเป็นหนักเลยเนี่ยเห็นบอกว่ามีอยู่วันหนึ่งพ่อไปอาบน้ำเหรอฮะ
ครับผม แล้ววันนั้นเกิดอะไรขึ้นกับพ่อ มึนหัวครับ ขวาขันมาจะอาบน้ำ
แต่ยังไม่ได้ราดน้ำล้มไปเลยหัวฟาดอ่าง แม่แล้วแม่ทำอะไรอยู่ตอนนั้น
ก็อยู่หน้าบ้านกำลังจะทำกับข้าวบอกว่าบอลพ่อทำไมไปไหนนานจัง
อาบน้ำไม่ออกมาสักที ก็เลยไปดูเห็นเขาอยู่ในห้องน้ำ อืม
เขาไม่รู้สึกตัวแล้วจ้ะ แม่ก็ผลักประตูเข้าไปจ้ะ
แล้วสภาพที่เห็นแม่เปิดไปเห็นอะไรครับก็เห็นเขาหัวแตกจ้ะ
เย็บกี่เข็มอะครับพ่อ ไม่ได้ไปเย็บครับเอายาที่บ้านทากันเอง
ษาเองครับ แล้วทำไมแม่ไม่พาไปหาหมอครับ?
ไม่มีตังค์จ้ะ ที่ตัวในบ้านวันนั้นมีเงินกันอยู่เท่าไหร่อะครับ

จะเห็นว่าพ่ออึ่งเองนะครับก็มีโรคประจำตัวนะ
ถึงร่างกายของพ่อเนี่ยนะครับไม่แข็งแรงก็พยายามที่จะแบ่งเบาภาระของทางบ้านนะครับ
พ่อบอกว่าพ่อก็ไปทำงานก่อสร้างแล้ววันนั้นที่ต้องปีนขึ้นไปบนนั่งร้านนะครับพ่อ
วันนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ คนงานส่งให้รับเหล็กไปวางที่คานครับ
หน้ามืดแล้วทีนี้รับเหล็กประคองไม่ไหวตกลงมาครับ
ถ้าไม่มีถังน้ำก็ขาหัก นั่นมันก็คืออาการของลมชัก
จริงแล้วก่อนขึ้นไปมันมีอาการเตือนไหมพ่อว่ามันจะวิวใจมันสั่นหรือว่ามีอาการอะไรมาก่อนไหม
ไม่มีขึ้นไปแล้วเป็นข้างบน ครับ เป็นเลย เป็นอย่างนั้นบ่อยไหมนะพ่อ
ก็บ่อยอยู่แต่บางครั้งถ้าเกิดบางครั้งรู้ตัวแล้วก็เหมือนหัวเซแล้วก็พักเลย
ไม่ขึ้นถ้าขึ้นไปก็ไม่คุ้มกับชีวิตครับ
ตอนนั้นแม่อยู่ด้วยไหม อยู่จ้ะกำลังมัดเหล็กอยู่อีกที่นึง
แต่เห็นเขารับแล้วเขา ร่วงลงไปเลยจ้ะก็วิ่งมาดู
เป็นยังไงบ้างตอนนั้นใจเราเป็นไงบ้างก็ใจหายนั่นแหละก็คิดว่า
อึ่งจะเป็นอะไรมากไปเปล่าแต่ก็ยังดีตะอึ่งแค่หัวแตกหน่อยเดียว
มาถึงไอ้เจ้าบอลเป็นลมชักอีกเหมือนกันเหรอลูก
ครับ บอลเป็นโรคลมชักคาลัสซีเมีย แล้วก็โรคกระเพาะสามโรคจ้ะ
บอลพี่เอถามหน่อยสิลูกว่าจริงบอลเรียนปอะไรลูกหนูออกปอะไร
ไม่จบปหกครับ แล้วทำไมตัดสินใจออกล่ะลูก
ผมเรียนอยู่ป หก ห้าหก ปีซ้ำอยู่อย่างนี้ครับ
บอลป่วยบ่อยการเรียนไม่พอครูเลยไม่ให้ขึ้นชั้นจ้ะ
ด้วยปัญหาสุขภาพของเด็กน้อยเป็นอาการลมชัก
จริงได้กรรมพันธุ์มาจากคุณพ่อแล้วก็ส่งต่อมายังคุณลูก
อาการชักเกร็งของน้องที่เวลาที่มันเป็นหนักขึ้นมาเนี่ยวันหนึ่งมากสุดกี่ครั้งลูก
แม่เคยบอกมากสุดประมาณหกเจ็ดครั้งครับ
แล้วอย่างนี้เวลาที่น้องเป็นกลางค่ำคืนแม่ประถมพยาบาลกันยังไงครับ
ไม่ให้น้ำลายมันฟูมปากออกมาเอาบอลจับนอนตะแคงจ้ะ
พอบอลรู้สึกตัวก็เอาบอลไปหาหมอจ้ะ
ไปมอเตอร์ไซค์จ้ะแต่อึ่งก็นั่งจับบนไป
แล้วแม่ก็ขับรถไปไปโรงพยาบาลจ้ะ

ตอนนี้กินยาอยู่ตลอดเวลาไหมลูก

ครับ ไปวันแรกเห็นบอกว่าหนูโดนมัดลวดเหรอลูก ใช่ครับไปมัดลวด
วันที่สองก็เกิดอาการอ้วกครับ เพราะด้วยร่างกายด้วย ใช่ครับ
แล้วมันไม่ได้พักเลยใช่ไหม แล้วหนูทำยังไงอะลูก ครับ
หนูทำไหวเหรอ ก็ พักครึ่งวันครับทำได้แค่ตอนเช้าตอนบ่ายทำไม่ได้ครับ
แล้วหนูได้ค่าแรงเท่าไหร่ครับ วันละสามร้อยครับ แล้วรายได้หนูเอาไปไหนลูก
เอาไปให้แม่หมดครับ เขาให้หมดเลยเหรอครับแม่ จ้ะ
เงินก้อนแรกที่เราทำได้วันนั้นน่ะหนูจำได้ไหมวันแรกอะ
แล้วหนูไปยื่นให้แม่หนูรู้สึกยังไงบ้างลูก ก็รู้สึกดีใจครับ
ที่ได้ช่วยแม่อีกแรงหนึ่งดีกว่าผมไม่ได้ออกโรงเรียนมาแล้ว

แม่ เขาเสียสละตัวเองนะครับเขาได้ช่วยครอบครัว
ในขณะที่เขากำลังป่วยอย่างนี้แม่รู้สึกยังไงบ้างครับ?
แม่เคยบอกบอลว่าบอลบอลไม่ต้องไปนะลูกเดี๋ยวถ้าหนูไปตกตึก
หนูจะทำยังไงล่ะลูกไปแม่หนูช่วยแม่ได้หนูก็ไปช่วยค่าน้ำค่าไฟ
ห่วงแม่ครับห่วงพ่อครับ อยากบอกอะไรกับผู้หญิงที่แสนดีคนนี้พูดได้เลยลูก

แล้วก็หูไม่อื้อหูมันไม่ได้ยินเลย

ยายใบปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ

คุณผู้ชมเห็นไหมเดินตัวปลิวเลยนะ

ทำเผาถุงเผาถ่านช่วยลูกทำกิน
ยายแล้วทำไมยายยายไม่เอาถุงไปใส่ฟืนทีเดียวเลยใหญ่อะ

ก็เลยได้มาทีละสามสี่ท่อนน่ะนะ

ก็กระสอบปุ๋ยเราอะ นั่น

เห็นบอกว่าในบางวัน
ยายเคยอยู่แบบไม่มีข้าวจะกินใช่ไหมครับ
ถ้าไม่มีข้าวแล้วยายทำยังไงครับ
เราไม่มีข้าวก็ไปยืมเขาสักหม้อน้อยมาพอ

พอหาได้ก็ไปให้เขา
อายก็ต้องเอาลูกหลานไม่มีกิน

ยายให้กำลังใจลูกสาวหน่อยสิ
เขาเหนื่อยมากเลยเขาร้องไห้ด้วย
ไม่ต้องร้องไห้หรอก
เราทนไปลูก

ก็ต้องสู้นะครับเราสู้มาจนถึง
ครึ่งข้อนชีวิตแล้วนะครับ
อึดใจหนึ่งเพื่อลูกด้วย
ตาจ่อยปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วอะแม่ พ่อก็ถ้าในบัตรเขาก็แค่เจ็ดสิบสาม แกเป็นอะไรบ้างโรคประจำตัวเป็นอะไรบ้างนะ พ่อก็เป็นเส้นเลือดใน
ลำไยก็คือเสาหลักคือล้มไม่ได้ หลายชีวิตคือฝากไว้กับแม่ลำไย
คิดว่าภาระครั้งนี้มันหนักมากไหม หนักแต่ก็ต้องสู้จ้ะ เพื่อครอบครัว
เรารักแม่รักพ่อรักลูกเราก็ต้องสู้จ้ะ ผมขอให้ความรักที่ แม่มีต่อทุกคนนะครับ
เป็นพลังคุ้มกันให้ครอบครัวเดินทางได้ตลอดรอดฝั่งแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะแม่นะ จ้ะ
ลำไยที่มารายการของเราจริงแล้วเป้าหมายสำคัญคืออะไรครับ
จะไปต่อรถพ่วงจ้ะรถเครื่องจ้ะรับผลไม้รับอะไรมาขาย
ถ้าตลาดนัดเขาเปิดก็จะขายตามตลาดนัด ตลาดนัดไม่เปิดก็จะขายหน้าบ้านจ้ะ
เอ้าถ้ามันเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ต่อชีวิตกันได้นะครับก็เห็นด้วย จ้ะ
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับแม้ว่าครอบครัวจะต้องลำบากแต่ถ้าทุกคนในครอบครัวไม่ทิ้งกัน
เราก็จะสามารถผ่านพ้นวิกฤตที่แย่ๆนี้ไปได้นะครับช่วงหน้าเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของแม่ลำไยจากจังหวัดกำแพงเพชร
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อเพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ

รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของแม่ลำไยจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
มากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เตรียมตัวมาดีไหมครับ วันนี้ต้องตั้งใจนะครับและสมาธิดีๆนะครับ ค่ะ
คนละข้อสี่ข้อเท่านั้นเองนะครับถ้าถูกหมดทุกข้อหนึ่งล้านบาทได้กลับบ้านนะครับ
ผมขอเป็นกำลังใจให้จ้ะพร้อมไหมครับพร้อมจ้ะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญแม่ลำไยมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
รู้สึกยังไงบ้างได้มายืนตรงนี้แล้ว ดีใจมากจ้ะ
ทำให้เต็มที่นะครับโอกาสรออยู่ตรงหน้าแล้วนะครับ
คำถามมีด้วยกันห้าเรื่อง ในห้าเรื่องนี้นะครับ
ลำไยว่ามั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้นแล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในบ้านนะครับ
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ พร้อมจ้ะ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้เรื่องที่หนึ่งถ่าน
เรื่องที่สองอำเภอคลองลานเรื่องที่สามสมาชิกในครอบครัว
เรื่องที่สี่บ้านของเราเรื่องที่ห้าไม้พิรมพร
เอาสมาชิกในครอบครัวจ้ะ สมาชิกในครอบครัวครับ
สนิทกับใครมากที่สุดในครอบครัว พ่อนะเวลาไปหาหมอ พ่อจ้ะ
ใครเป็นคนพาพ่อไป แม่ลำไย ตอนนี้เวลาไปหาหมอเนี่ย ไปเองค่ะ จ้ะ
ลำไยต้องใช้เอกสารเวลาหมอนัดไหม บัตรประชาชนค่ะ
ใครเป็นคนเก็บบัตรประชาชนของพ่อ เก็บเองจ้ะ นั่นแน่เอาล่ะสิ
เกี่ยวกับเรื่องบัตรประจำตัวนี่แหละครับเพราะฉะนั้นสมาธิดีๆคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เลขประจำตัวประชาชนของตาจ่อย สองตัวสุดท้ายคือเลขอะไรตัวเลือกที่หนึ่ง
เจ็ดสามตัวเลือกที่สองเจ็ดสี่ตัวเลือกที่สามเจ็ดแปดตัวเลือกที่สี่เจ็ดเก้า
แม่เคยเก็บบัตรประชาชนพ่อก็คุ้นว่าบัตรประชาชนพ่อมีเลขสามจ้ะ
ข้อนี้ห้าสิบห้าสิบเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะ ที่หนึ่งเจ็ดสามจ้ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งเจ็ดสามครับ

ตอบนะครับแม่ลำไย ตอนนี้ยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
บอลจ้ะ จ้ะ น้องบอล แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องบอล
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องคือเรื่องถ่านเรื่องอำเภอคลองลาน
เรื่องบ้านของเรา เรื่องไม้พิรมพร บ้านของเราจ้ะ
บ้านของเรานะครับขอเชิญน้องบอลมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องบอล บ้านเราอะมีพัดลมกี่ตัว ครับ สี่ตัวครับ
แล้วตัวนี้ตั้งอยู่ตรงไหนลูก หลังห้องพี่ครับ
บอลเคยใช้ไหม ปกติเวลาเปิดพัดลม ไม่ใช้ครับ
ใช้นิ้วมือหรือนิ้วเท้าเปิดครับ บางทีแล้วขอโทษนะ ส่วนมากจะเป็นนิ้วมือครับ
สักหน่อยหนึ่งพัดลม เคยไหมเคยไหมพี่เอถามจริง
ใช้แล้วครับแต่มันกดไม่ติด ใช้แล้วแต่มันกดไม่ติด
ล้อเล่นนะล้อเล่นนะคำถามของเราเนี่ย
มันเกี่ยวกับปุ่มกดพัดลมนี่แหละลูกของตัวนี้
ซึ่งปุ่มจริงเนี่ยนะฮะเป็นสีสันต่างนะครับคุณผู้ชม
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ปุ่มกดของพัดลมตัวนี้ไม่มีสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีชมพูตัวเลือกที่สองสีเหลือง
ตัวเลือกที่สามสีน้ำเงินตัวเลือกที่สี่สีเขียว
พัดลมตัวเนี้ยผมเคยเห็นอยู่ในห้องพี่ แต่ผมคุ้นๆว่าตุ่มมันมีสีชมพู

ยากมากครับ มันคุ้นๆเชียร์ให้ผมตอบด้วยนะครับ

ตัวเลือกที่สี่สีเขียวครับ
ขอให้โชคดีนะลูกเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันหลังจากที่ตอบครบแล้วสี่ข้อ
ตอนนี้เหลือสมาชิกในบ้านอีกสองท่านบอลจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตครับ

พ่ออึ่งแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับพ่อครับ
เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนั่นก็คือเรื่องทาน
อำเภอคลองรานและไม้พิรมพร อำเภอคลองลาน

ขอเชิญพ่ออึ่งมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ พ่อ
รู้สถานที่ท่องเที่ยวของคลองลานบ้างไหม

ภายในอุทยานเนี่ยก็จะมีธรรมชาติสวยงามมากโดยเฉพาะน้ำตกอย่างที่พ่อพูดเอาไว้นะครับ
เคยผ่านหูได้ยินมาใช่ไหมว่ามีน้ำตกสวย

เอาละแต่อยู่ในอุทยานเนี่ยไม่ได้ไปไหนแล้วนะครับพ่อเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะ
สมาธิดีนะครับเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
น้ำตกใด ไม่อยู่ในอุทยานแห่งชาติคลองลาน
ตัวเลือกที่หนึ่งน้ำตกเพชรจะขอ
ตัวเลือกที่สองน้ำตกคลองลาน

ตัวเลือกที่สี่น้ำตกคลองน้ำไหล
ในสี่ข้อนี้ ผมรู้จักน้ำตกแค่สามข้ออีกชื่อหนึ่งผมไม่รู้จักครับ
แล้วตัวเองก็เคยไปน้ำตกคลองลานมาแล้วด้วยแต่ก็นานมากแล้ว
ข้อนี้ไม่ยากเชียร์ให้พ่อตอบได้ด้วยนะ
ขอตอบข้อสามน้ำตกผาเตยครับ
ตัวเลือกที่สามน้ำตกผาเตยครับ
เสียงน้ำเสียงแบบพ่อมั่นใจนะครับขอให้ถูกนะครับพ่อ
อะเหลืออีกหนึ่งท่านในบ้านก็คือคุณยายแล้ว

เหลือสองเรื่องด้วยกันก็คือเรื่องถ่านและเรื่องไม้พิลมพร

ขอให้โชคดีนะครับขอเชิญยายใบมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เวลาเผาถ่านเนี่ยยายต้องทำอะไรบ้างครับ
ปั่นปั่นแล้วก็คุยเตาแล้วก็เอาลงเผาไฟใส่
ไปหาไกลไหมฟืนอะไกลไหม
ไกลหรอกก็ประมาณโลสองโล
ยายแล้วยายขายที่ไหนอะครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าขายถ่านขายที่ไหน

เอาละเรื่องถ่านนะยายนะพร้อมไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
นี่ทานเผาเรียบร้อยแล้วนะครับมีถุงให้มีกิโลกรัมให้นะครับ
เดี๋ยวยายตักถ่านใส่ถุงนะครับกี่ถุงก็ว่ากันไปนะฮะแต่วันนี้ต้องการผู้ช่วยไหม

บอลนะเชิญมาเป็นผู้ช่วยครับ
และกติกาสำหรับเรื่องนี้นะครับกรอกถ่านใส่ถุงถุงละหนึ่งกิโลกรัมจำนวนเจ็ดถุงภายในเวลาสามนาที

พร้อมแล้วเริ่มครับ

เออ

เกินหนึ่งกิโลไม่เป็นไรแต่อย่าขาดครับ

เอาหนึ่งกิโลได้แล้วครับไป

กิโลกว่าได้นะลูกไม่เป็นไรแต่อย่าขาดนะลูกเออได้แล้ว

หยิบอีกถุงนึงเร็วเร็วเร็วเร็วอุ้ยเขารู้น้ำหนักนะเขา

สองมือเลยก็ได้ลูกเร็วๆเออ สี่ถุงแล้วนะฮะเหลืออีกสามถุงเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่ของยายหลานนะฮะ
เออ ดูผู้ใหญ่ อ๋อ
ได้แล้วนะครับ
ครับดีมากลูกใช่
ได้แล้วยายผูกผูกเลยเร็ว
นั่งลูก
เออเอาใช่แกะถุงแล้วถูไม่วางเร็วๆ เอาแล้วไง ระฆังลูก
ยายคิดว่าทำได้ไหมสามนาที ได้นะ ทานเจ็ดถุงได้เป็นที่
เรียบร้อยถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้เขาทำได้
มาลุ้นกันนะฮะว่าเขาจะสามารถพิธีโจทย์ได้

ล้านบาทกลับบ้านได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีที่สำคัญนะครับ
จะตัดสินอนาคตครอบครัวของแม่ลำไยจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
จะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

มีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
จากการตอบถูกในแต่ละข้อนะครับ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นี้นะฮะ
จะมีเงินหนึ่งหมื่นบาทอยู่หนึ่งตู้

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องอำเภอคลองลานครับ

ต้องมาเป็นภาระให้เมียเลี้ยงอีกครับ

เพราะทุกวันนี้ก็เป็นภาระของเขาอยู่แล้ว
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
น้ำตกใดไม่อยู่ในอุทยานแห่งชาติคลองลาน
ขอตอบข้อสามน้ำตกผาเตยครับ

ล้านบาทรออยู่ข้างหน้าแต่ต้องถูกตั้งแต่ข้อแรกนะฮะถูกไม่ถูก

น้ำตกผาเตยนะครับไม่ได้อยู่ในอุทยานแห่งชาติคลองลานนะฮะ
แต่อยู่ที่ อำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีนู่นนะครับ

ครอบครัวของแม่ลำไยจากกำแพงเพชรนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้ ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

เรื่องที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้นะฮะ
เรื่องที่สองคือเรื่องบ้านของเรา
พอผมไม่ได้เรียนหนังสือผมก็มาอยู่บ้านเฉย

เขาใช้มัดลวดตั้งแต่เช้าเย็นเลยครับ
วันแรกที่ไปทำก็ยังพอไหวอยู่ครับ
แต่วันที่สองเกิดอาการอ้วกครับ
ก็เห็นแม่เหนื่อยก็อยากให้แม่เลิกทำงานครับ
เวลาเห็นแม่เหนื่อยๆผมก็ไปนั่งเล่นกับแม่ไปแย่แม่
ให้แม่หัวเราะให้พ่อหัวเราะครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
ปุ่มกดของพัดลมตัวนี้ไม่มีสีอะไร

ถูกถูกถูกถูก

ปุ่มกดของพัดลมตัวนี้นะครับไม่มีสีเหลือง

เพราะยังมีอีกหนึ่งข้อที่บอลกำลังช่วยคุณยายอยู่นะลูก
เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อในข้อต่อไป
ข้อต่อไปนะครับคุณผู้ชมที่ผมจะเลือกเฉลย
นั่นก็คือเรื่องถ่านครับ
แม่ก็จะพยายามหาฟืนมาเผาถ่านจ้ะ
ตามป่ามั่งตามข้างข้างบ้านข้างถนน
ก็ให้ก็เอาก็โค้นทิ้งก็เห็นก็เอามา
เผาพอได้กินกระสอบครึ่งกระสอบ

เรายังพอไปได้ก็ไป

กรอกถ่านใส่ถุงถุงละหนึ่งกิโลกรัม
จำนวนเจ็ดถุงภายในเวลาสามนาที
ยายจะทำได้หรือไม่ได้ครับ

สองยายหลานทำได้จริงตามกำหนดเวลานะฮะ
เราให้เวลาว่าสามนาทีใช้เวลาไปทั้งสิ้นสามนาทีเป๊ะครับ
ตอนนี้ทำไปได้แล้วครับคุณผู้ชมสองข้อนะฮะครอบครัวของแม่ลำไย
ได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
ไม่ได้ลุ้นเงินล้านในวันนี้แต่เหลืออีกหนึ่งข้อสุดท้ายให้ได้ลุ้นเงินแสนนะครับ
จากเรื่องสมาชิกในครอบครัวครับ เวลาทำงานมากๆเหนื่อยแดดร้อนก็เป็นลมจ้ะ
คือว่าเราทำงานเราได้ตังค์เราเป็นห่วงครอบครัวอย่างเดียวจ้ะ กลัวอนาคตครอบครัวก็จะ ไม่มีอะไรจะกินนี่แหละ
ฉันจะต้องเป็นเสาหลักให้พวกเขาฉันจะล้มไม่ได้เลยเด็ดขาด
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือเลขประจำตัวประชาชนของตาจ่อย
สองตัวสุดท้ายคือเลขอะไร ที่หนึ่งเจ็ดสามจ้ะ ซึ่งเป็นคำตอบที่
ผิดครับ
เพราะเลขประจำตัวประชาชนนะฮะของตาจ่อยสองตัวสุดท้ายนะครับ
ก็คือเลขเจ็ดเก้าครับ วันนี้นะครับได้ไปสองข้อนะฮะ
ครอบครัวของแม่ลำไยจากกำแพงเพชรนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตนะครับ
หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก
เหลือโบนัสในตู้ให้ไขได้สองตู้นะครับ
เพราะมีสิทธิ์เลือกกุญแจได้สองดอกนะลูกบอลนะ ประจำที่ครับ
สองท่านเลือกกุญแจได้คนละหนึ่งดอกนะครับรวมเป็นสองดอกนะครับ
แต่ตอนนี้ อธิษฐานให้ดีต้องเลือกแล้วครับว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับกุญแจแต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที
สองดอกรวมเป็นสี่สิบวินาทีขอให้โชคดีในการไข
ขอให้ได้โบนัสอย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะครับพร้อมแล้วไขครับ
ออกครับไปลูก ออกแล้วครับมาลูกเดินไปแม่ไปต่อ
มาดูตู้โบนัสหมายเลขสามกันก่อนนะครับคุณผู้ชมว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่นะครับ
โบนัสหลังตู้หมายเลขสามเท่าไร
และโบนัสหลังตู้หมายเลขสามก็คือ
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
ดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่นะครับว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
และโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่ก็คือ ห้าพัน
บาทครับ

ซิว่าหนึ่งหมื่นอยู่ตู้ไหนกันเอ่ย

ตู้หมายเลขสองก็คือ

สรุปกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับ
ครอบครัวของคุณแม่ลำไยนะครับจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น
บาทพร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
แม่
แล้วฝันที่ว่าจะไปต่อชีวิตในเรื่องของรถพ่วงยังพอทำได้ไหมครับ

ถือว่ามารายการเรามาเปิดโอกาสมาใช้โอกาสนะครับ

คำว่าครอบครัวผูกพันเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน
เพราะทุกคนในครอบครัวมีลมหายใจร่วมกัน
จะสุขจะทุกข์ก็อย่าทอดทิ้งกัน
อย่างครอบครัวของแม่ลำไยนะครับที่ไม่เคยทอดทิ้งกัน

ผมขออนุญาตฝากครอบครัวของแม่ลำไย
ไว้ในอ้อมใจของคุณผู้ชมอีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับ
ถ้าเผื่อว่าท่านหนึ่งท่านใดพร้อมที่จะช่วยเหลือ
กำลังใจก็ดีกำลังทรัพย์ก็ดี

ให้เกียรติกับทางรายการมาร่วมรายการของเรา
กลับไปก็ขอให้มีแต่สิ่งดีนะครับ
และขอให้สุขภาพแข็งแรงให้คุณพระคุ้มครองครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ
ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาหกโมงเย็น

ผมชายามิชัยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เราเองก็มีโรคประจำตัวเป็นความดัน
คือมันตาลายเวียนหัวใจสั่น
ก็ไม่ได้ไปหาหมอนะคะเราก็ห่วงแกเนอะ
พอหนูเห็นแม่เป็นลมที่ดงกระชายค่ะหนู
ว่าแม่จะเป็นอะไรไปค่ะ
จัดชุดอาหารกลางวันโรงเรียนจำนวนสิบถาดภายในเวลาสามนาที
จะได้เงินโบนัสกลับไปบ้านเท่าไร